ข่าวน่ายินดีแล้วก็โชคดีของหนุ่มคนนี้กันก่อนเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์คือเมื่อวานนี้เป็นวันหวยออกถูกไหม
บางคนเนี่ยโมโหเป็นเดือดเป็นร้อนเพราะว่า ถูกหวยกิน
ไม่ต้องใครที่ไหนหรอกค่ะดิฉันนี่แหละค่ะลอตเตอรี่ค่ะโอ้โห
กรี๊ดแทบคอแทบแตกชวดไปชวดมาแต่สำหรับหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์นะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เขาถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวห้าสิบใบคือนับเงินไปนับเงินมาเนี่ย
รับทรัพย์ไปหน่ออยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนเลยนะคุณ ซึ่งหนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ย นั่นไง
เขาก็ออกตัวดักคอเหล่าคนโลกสวยทั้งหลายไว้ก่อนเลยว่า คือหลายหลายคนเนี่ยพอพอเห็นหนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ย
เขาถูกรางวัลถูกต้องไหมเขาก็จะเข้าไปคอมเมนต์ใน
น้องว่าทำไมไม่เอาเงินไปทำบุญทำไมไม่เอาไปให้คนจนเจ้าตัวจัดเต็มเลยจ้า
ย้อนถามไปเลยนะจ๊ะว่าเวลาที่เขาไม่มีจะกินเนี่ย
ใครให้ตรูนำเงินส่วนนี้ไปทำบุญเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชค
ตูทำบุญเยอะกว่าพวกโลกสวยเยอะจะเอาไปทำอะไรก็เงินพ่อตรู
ไม่ได้ซื้อเยอะซื้อเยอะก็อุดหนุนรัฐบาลป่ะ ว่าแบบนี้พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะ
สวยเชิญนอกโลกแฮชแท็กอย่าผ่านเพราะตัวเองไม่ถูก
แฮชแท็กอย่าพานเพราะบอกว่าเก็บเงินไว้กินดีกว่าไหมแฮชแท็กอย่าพานเพราะเห็นคนอื่นได้ดี
เออแต่เดี๋ยวนี้จริงพอเวลาไม่ถูกรางวัล
หลายคนก็นิดนึงไหมเกิดอาการแบบโอ๊ยหัวเสียหัวร้อนกันนิดนึงใช่ไหมคะทีนี้
หลายหลายคนก็เลยไม่มีที่จะลงพอเห็นใครโพสต์แบบนี้ปุ๊บ
สักหน่อยนึงแล้วกันคือเวลาเราเห็นแบบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะ
อยากจะเข้าไปคอมเมนต์ คือ ค่ะคุณ แสดงความยินดีเหรอ?
ไม่คือคอมเมนต์เข้าไปตอบว่าขอแบ่งได้ไหม
คือจริงบางคนเนี่ยเวลาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาไปแจ้งความไว้ก่อนเลยนะ
เพราะว่ากลัวมากการที่หนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์ออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ย
ดิฉันก็แอบแบบว่าเป็นห่วงนิดนึงระวังถึงความปลอดภัยกันนิดนึงนะคะ
ส่วนใครที่ไม่ถูกรางวัลจริงเอาไปทำอย่างอื่นไปสร้างมูลค่าก็ได้
ใช่ไปพงไปพับดอกบงดอกไม้ประดิษฐ์อะไรอย่างนี้
ปงวอลเปเปอร์บางคนเนี่ยเขาเปิดร้าน
เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปแลกกินก๋วยเตี๋ยวก็มีมีจริง
ที่มันไม่ถูกนี่แหละเอาให้มันช้ำใจเห็นกันเห็นกันไปเลย